ไปดูการแข่งขันที่เขาว่ากันว่า
เหล่าบรรดาผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้

ปกติเราเห็นแต่ชาวบ้านเข้ามาแข่งขันกัน
งานนี้เอามาทั้งหมอทั้งพยาบาล

แล้วก็เป็นการลดความเครียดจากการทำงานของเหล่า

ที่เห็นตีอยู่ในคุณหมอนะ

คุณหมอแอ่นพยาบาล และ แม่
การแพทย์ทั้งหลายครับทิ้งชุดกาวเลยเลยฮะแล้วก็มาเนี่ยครับมาเป่าแป้ง เนี่ย เออ เออ แล้ว ก็มากินกล้วย ทิ้งชุดในเครื่องแบบ ชุดกงชุดกาว ชุด พยาบาลโอ้โหกว่าจะกินได้เนี่ยต้องมีการแบบว่าผ่านการกินวิบากด้วยเป่าปุ้งเป่าแป้ง อะไรต่างๆนานาพิสูจน์ความถึกอดทน
ไม่ใช่กินวิบากแล้วนี่กินลำบากแล้ว

แต่อีกหนึ่งสิ่งที่จัดเต็มยิ่งกว่าการแข่งขันก็คือ

อ้าว ไหน ไหน ไหนดูดู
พิธีเปิดเขาจะมีขบวนพาเรทใช่ไหม
แต่ละสีแต่ละกลุ่มเขาก็จะเดินขบวนกัน

โอ้โหน่ารักสวยงามทุกคนเลยนะคะ
แล้วก็จะเป็นขบวนพาเรทที่เขารณรงค์ต่างนะครับ
ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ

คุณหมอพยาบาล รอก็มา
โอ้โหแล้วก็แต่ละขบวนเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ

เพื่อให้ประชาชนที่พบเห็นเนี่ยตระหนักรู้ไง

การสาธิตใส่ชุดปราบไวรัสโคโรนา

เนี่ยเขาใส่อย่างนี้ชุดแบบเต็มสูตรเลยนะ
คุณต้องปกปิดตั้งแต่ศีรษะจนหลดปลายเท้า

แว่นดำข้างในแล้วก็ต้องมีเหมือนกันหน้ากาก
แบบนี้แล้วก็ถุงมงถุงมือก็ต้องใส่ให้เรียบร้อย
เนี่ยครับเขาทำแบบนี้นะ
เพื่อให้ประชาชนทั่วไปที่เขาได้เห็นเนี่ยได้ตระหนักรู้ไง

เห็นแล้วแหมอยากจะเดินมาบอกว่าอยากใส่บ้าง
มีสักชุดไหมจะได้รู้สึกปลอดภัย

ฉันว่าให้คนทั้งโลกใส่ยกเว้นคุณ